ดูดายกับคนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ผู้หญิงคนนี้คุณผู้ชมครับไปช่วยเหลือคุณลุงให้ได้กลับบ้าน
กลับบ้านที่จังหวัดพิจิตรนะครับ

แกมองทำไมไปดูฮะ
คุณลุงเขาก็แบบเหมือนแบบแบบ
เฮ้ยทำไมมันกดไม่ได้อะไรประมาณนี้
แต่เขาก็ไม่ได้มาแบบขอความช่วยเหลืออะไรจากเรานะ
เราก็บอกว่าไหนขอดูหน่อยอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
มีเงินอยู่ร้อยแปดสิบบาทแต่ว่าถอนได้เหมือนหกสิบบาท
มันก็เลยเป็นสาเหตุที่แบบที่แบบถอนไม่ได้
เราก็เลยให้เขาไป สองร้อยบาท
มันอาจจะไม่ได้แบบเป็นเงินที่เยอะอะไร

เขาจะกลับบ้านที่พิจิตรอะไรประมาณนี้
ผู้หญิงเจ้าของคลิปเนี่ยเล่าบอกว่าเธอไปเจอคุณลุงคนนี้

ก็เข้าไป ถาม ว่าคุณลุงมีปัญหาอะไร เออ ทีนี้ก็เลยแบบว่าเออ
คุณลุงบอกว่าจะกลับบ้านฮะจะกลับบ้านที่พิจิตร
เนี่ยกดตังค์อยู่จะไปซื้อตัว

ค่าตัวเนี่ยนะครับเขาบอกว่า๑๘๐มั้งนะหรือสองร้อยประมาณนี้
เธอก็ยืนดูลุงกด คุณผู้ชมในบัญชีมีร้อยแปดสิบ
แล้วเขาแจ้งว่าถอนได้หกสิบบาทเงินไม่ออก
ผู้หญิงคนนี้ก็เลยเอาเงินของเธอให้ลุงกับสองร้อยนะ
โอ้โหลุงได้กลับบ้านครับคุณผู้ชมฮะเนี่ยครับเนี่ยฮะ
ต่อให้หกสิบมันก็ถอนไม่ได้มันต้องร้อยหนึ่งถึงถอนได้
นี่แหละครับคุณผู้ชมมีคนก็แบบ แม่ มองแบบ แบบนี้เรารู้สึก แบบบอกไม่ถูกอะ
คนที่มองแบบนี้ก็ไม่รู้ยังไงนะ บอกแหมแค่เงินส่งร้อยแล้วมาถ่ายคลิปลงโซเชียล
คุณผู้ชมฮะ คุณค่าไม่ได้อยู่แค่นี้
คุณค่าอยู่ที่เธอไม่ได้ดิ้งดูดายที่จะให้ความช่วยเหลือ
แล้วเธอก็ช่วยเหลือนะฮะจนคุณลุงได้กลับบ้าน นี่แหละฮะ
โอ้ น่าเห็นใจ
ก็ชื่นชมหญิงสาวคนนี้ด้วยนะนะเรื่องนี้เรื่องนี้มัน